เรื่องนี้ค่ะถูกพูดถึงเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่อลละเวงคนก็จะไปนึกถึงลอตเตอรี่กาญจนบุรีครูปีชาหมวดจรูนใช่ไหมคะ
แต่เหตุการณ์นี้ที่สกลนครมีป้าภัยบอกว่า
ซื้อลอตเตอรี่กับแม่ค้าที่ซื้อขายกันเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ไปซื้อแบบเซ็นเอาไว้ก่อนยังไม่ได้จ่ายเงิน
สำหรับงวดที่ผ่านมา ใช่ค่ะแล้วบอกว่าจำได้ว่าเนี่ย
ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบสิบสองล้านบาทอืม
พอถามกลับไปที่แม่ค้าขายลอตเตอรี่แม่ค้าบอกว่า
อ้าวก็ไม่ได้เก็บไว้ให้ก็ขายคนอื่นไปแล้ว
ขายใครไปก็ไม่รู้ด้วยซ้ำเพราะว่าลอตเตอรี่เนี่ยต้องขายให้หมด
แล้วก็ลอตเตอรี่กำลังจะออกรางวัลแล้วไงอืม
ล้แล้วก็ต้องขายให้หมดทีนี้ค่ะเราต้องมาคุยเรื่องนี้กันหน่อย
ตอนนี้ป้าภัยอยู่ในสายกับเรานะคะตกลงแล้วมันยังไงกันเนี่ยนะคะ
ป้าภัยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับป้าภัยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ ป้าภัยตกลงล่าสุดได้คุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ซื้อกันไว้หรือยังฮะ
ได้คุยล่าสุดวันนี้เองค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างฮะเขาว่ายัง ไงบ้าง
คือเขาโทรเขาโทรเขาติดต่อมาเขาบอกว่าเขาถามว่าคุณมั่นใจเหรอ
คุณมั่นใจเหรอว่าคุณถูกลอตเตอรี่แล้วคุณจำได้ไหม
หมายเลขอะไรชุดเท่าไหร่ดิฉันก็เลยตอบไปว่า ฉันจำไม่ได้
หมายเลขเท่าไหร่ชุดเท่าไหร่แต่ อืม แต่พี่จำได้ว่า พี่ซื้อเลขแปดสามห้า
ห้าสามแปดแน่นอนแน่ใจนะว่าพี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
พี่ถูกหวยตัวนี้พี่แน่ใจแน่ใจแน่นอนว่าเป็นตัวนี้
พี่จะไม่ลืมแปดสามห้าห้าสามแปด อ่า ค่ะ ถ้าพี่ถ้าพี่
ค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะป้าภัยเชิญพูด ถ้าพี่จ๋า
ต่อค่ะ เขาบอกว่าจำได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่
แบบนี้คุณกล่าวหาฉันนะ เขาบอกค่ะค่ะ
มั่นใจว่าฉันถูกแน่นอนตัวนี้แน่นอน คือป้าภัย
เองเนี่ยตัวป้าภัยเองเนี่ยยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็น
ใช่ไหมครับว่าจำเลขได้แบบเป๊ะ

สลากเอาไว้เนี่ย จำได้ค่ะจำได้ ที่ อืม
ฉันมั่นใจค่ะ ป้าภัยคะแต่
ประเด็นก็คือเมื่อวานเนี้ยดิฉันก็

ตเตอรี่นี้ได้เหรอ ยังไม่ได้

อะ ค่ะ ไม่ได้จ่ายจริงจริง

เหรอคะ อ่า

ต่อ ตกลงกัน

คุณพูดเขาเรียกว่า หมินประมาทฉันนะ ฉันแจ้งความคืนได้นะ
ฉันก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่มั่นใจพี่มั่นใจว่าพี่
พี่ซื้อหวยลอตเตอรี่ตัวนี้แน่นอนพี่พี่จำได้ไม่ลืมพี่มั่นใจ
ถ้ายังไงก็ได้ที่ขอพิสูจน์ความจริงไหม
ถ้าสมมุติว่าน้องมั่นใจว่าลอตเตอรี่นั้นมันยังไปไหน
แต่พี่มั่นใจว่าลอตเตอรี่ที่พี่ซื้อหมายเลขนี้แน่นอน
เรามายืนยันความบริสุทธิ์กันไหม
ด้วยการสาบานตรงที่เราทำการซื้อขายกันตรงนี้ที่องค์พระธาตุนารายณ์เจงเวง

แล้วเขาจะไปไหมฮะเขาเขาจะไปสาบานด้วยไหมฮะ
ก็ไม่รู้นะ เขายังไม่ได้ยังไม่ได้รับคำตอบ
เขายังไม่ได้รับคือพร้อมจะไปสาบานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ผอมดิฉันผอมเพราะว่าฉัน ค่ะ
เมื่อวานเนี้ยป้าภัยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าป้าภัยเองเนี่ย
ซื้อขายลอตเตอรี่กับแม่ค้าคนนี้เป็นประจำ
แล้วก็มีการเซ็นแบบไม่จ่ายสตางค์กันอย่างนี้
คือเคยทำมาแล้วใช่ไหมลักษณะแบบนี้ค่ะ
ไม่ค่ะดิฉันไม่เคยทำ เคยไหม

คือส่วนมากก็จะซื้อกันในเงินสด
ไม่ได้ซื้อกันเป็นแบบนี้แต่เพิ่งทำกับน้องเขาครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ
แต่ว่าคนอื่นเขาทำเป็นประจำและน้องเขาก็ขายแบบนี้เป็นประจำ
โดยที่ถ้าใครซื้อลอตเตอรี่หรือจองลอตเตอรี่กับน้องเขาแล้ว
ถ้าใครยังไม่จ่ายตังค์แต่ถือลอตเตอรี่กลับบ้านด้วย
น้องเขาจะเขียนชื่อไว้ที่สมุดเพื่อที่จะตามเก็บเงิน
แต่ถ้าใครซื้อโดยที่ยังไม่เอาลอตเตอรี่กลับบ้านด้วย
น้องเขาจะให้เขียนชื่อแล้วก็เก็บไว้ให้
ในวันที่หวยออกใครจะถูกหรือไม่ถูกน้องเขาก็จะตามไปส่ง
บางคนก็ถูกเลขท้ายสองตัวบางคนก็ถูกเลขท้ายสามตัว
เขาก็ตามไปส่งแล้วก็เก็บเงิน
หรือใครไม่ถูกน้องเขาก็จะตามไปส่งและเก็บเงิน
น้องเขาก็จะทำเป็นแบบนี้เป็นประจำ
แต่กับเราเราก็ไม่ได้ทำเพิ่งทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ

นอกจากในสลากใบนั้นที่เซ็นเอาไว้เนี่ย
ป้าภัยบอกว่าเขาก็ถ้ายังไม่จ่ายเงินเขาจะมีสมุดอีกเล่มนึง
แล้วก็เขียนไว้แล้วค่อยตามเอาสลากไปเก็บเงินตอนหลังเนี่ยมี

หลักฐานตรงนี้มันก็ต้องอยู่กับคนขายสิคะ
เพราะเราไม่ใช่คนเราไม่ใช่คนขายเราเป็นคนซื้อ

แล้วมี ใครพอจะ เป็น พยานให้ ป้าภัยได้บ้างไหมคะ ใช่ ก็เพราะเขาเป็น คนขายไงคะ
ป้าภัยบอกว่าเอ๊ะมีนางรำแถวนั้นป้าภัยไปยืมปากกาอะไรแบบนี้
มีคนที่พอจะเป็นพยานให้ป้าภัยได้ไหม
ว่าป้าภัยซื้อเลขนี้กับแม่ค้าคนนี้จริง
อ๋อคำว่าซื้อเลขนี้มันไม่น่าจะ
เขาน่าจะจำไม่ได้ว่าดิฉันซื้อเลขนี้
แต่เขาจำได้และเขาเห็นตอนที่ดิฉันทำการซื้อกับน้องคนนี้
แต่ถามว่าจะให้รู้ว่าน้องเขาจำเลขได้ทุกตัวไหม
ไม่ใช่ค่ะมีดิฉันคนเดียวที่จำได้
แต่น้องเขาเห็นคนมีหลายคนเห็นรู้เห็นว่าเราทำการซื้อขายกันจริง

มีคนมีคนเห็นไปซื้อแต่ว่าไม่มีใครเห็นเลขนอกจากป้าภัยคนเดียวกับแม่ค้า
ก็ได้ยินอยู่ค่ะก็มีได้ยินน้องนางลำเขาได้ยินบอกว่าได้ยินแต่พี่ภัยบอกว่า
สามแปดสามแปดแต่ไม่ได้ยินหมดทุกตัว
เอ๊ะเอ๊ะประภัย ล่าสุดเขาก็ยืนยันอยู่ใช่ไหมฮะแม่ค้าว่าขายไปให้แล้ว
เขาบอกไหมเขาจำได้ไหมว่าขายให้ใครอะไรยังไงเขาก็หรือเขาจำไม่ได้อะไรยังไง
ฉันเคยถามค่ะว่าน้องขายให้ใครจำได้ไหมเขาบอกว่าจำไม่ได้คนตั้งเยอะตั้งแยะจะให้ดิฉันจำได้ยังไง
ฉันก็ถามว่าเออเดี๋ยวพี่ขอถามหน่อยว่าทำไมในเมื่อตกลงซื้อกันแล้วเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วทำไมน้องต้องเอาออกมาขาย
ทั้งที่น้องก็เป็นแบบนี้แล้วไม่เคยเอาของใครออกมาแล้วแล้วทำไมน้องต้องขายของพี่คนเดียวแล้วคนอื่นของคนอื่นยังอยู่ไหมน้องยังอยู่ของคนอื่นแต่หนูขายของพี่คนเดียวเขาว่า
ค่ะป้าภัยคะคุณผู้ชมส่งข้อความมาตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะคือป้าภัยบอกว่าตัวเลขที่ป้าภัยซื้อค่ะซื้อมาจากคือเป็นเลขทะเบียนรถใช่ไหมทะเบียนรถป้าภัยเนี่ยมันคือห้าแปดสามแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งมันคือแปดสามห้าห้าสามแปดคำ
ถามคือป้าภัยจำได้ชัวร์เหรอว่าสิ่งที่ป้าภัยซื้อมันคือรางวัลที่หนึ่งป้าภัยจำผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดค่ะทำไมดิฉันต้องซื้อเลขกลับกันกับเลขท้ายรถตัวเองใช่ไหมเลข รถมั่ นห้าแปดสามแต่คุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยงวดก่อนนั้นมันออก ใช
แปดสามแกได้ไปแล้วนะงวดนี้ขอฉันนะฉันจะซื้อตัวกลับกันแล้วมันตรงกับพศเกิดลูกชาย
ยังไม่ได้ตกปากรับคำเนี่ยนะถ้าในแง่ของทางคดีความเนี่ยครับป้าภัย
ในแง่ของคดีความเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้ป้าภัยจะยังไงต่อ
ได้ปรึกษากับหรือว่าถามทางตำรวจเพิ่มเติมไหมว่าวันนี้จะยังไงต่อฮะ

เรื่องของคดีความดิฉันก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
แต่ดิฉันไม่ทราบว่าทางหน้าที่ตำรวจเขาจะดำเนินการแบบไหน
ดิฉันไม่สามารถที่จะทราบได้
ลงบันทึกประจำวันใช่ไหมป้ายังไม่ได้แจ้งความอะไรใช่ไหม

ลงบันทึกประจำวันแจ้งความแล้วค่ะแจ้งความแล้วค่ะ
แจ้งข้อหาอะไรป้าจำได้ไหม
ยังไม่รู้เจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้เห็นว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไร
ต้องต้อง มีการสืบสวนสอบสวนก่อนว่าแล้ว
ป้าแจ้งเองหรือว่ามีทนายความหรือยังฮะ

ไม่เป็นไรค่ะป้าภัยค่ะขอพูดคุยกับป้าภัยเพียงเท่านี้ก่อน
ขอบคุณป้าภัยมากเลยเดี๋ยวมีทนายความอยู่ในสาย

เดี๋ยวเราจะถามทนายความให้เผื่อป้าภัยจะได้รับรู้ข้อมูลในมุมของกฎหมายด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะสอบถามเรื่องกรณีของป้าภัยนี่แหละ

ดูต่อเลยนะคะเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะคะ

เกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายว่าลักษณะแบบนี้
จะสามารถดำเนินการในแง่มุมของกฎหมายยังไงได้บ้าง
ทนายเกิดผลแก้วเกิดนี่ก็ทำคดีอยู่หลากหลายแล้วฮะ
คดีเกี่ยวกับลอตเตอรี่ก็น่าจะมีอยู่บ้างแหละนะ
ทนายเกิดผล อยู่กับเราแล้วนะครับที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

ทนายเกิดผลกรณีของป้าภัยเนี่ยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยที่สกลนครเนี่ย
ตกลงมันเอาผิดหรือว่าจะฟ้องร้องเรียกคืนอะไรยังไงได้ไหมฮะ
ได้สิครับเพราะว่าตามกฎหมายแล้วการซื้อขายกันเนี่ย
ถ้ามีคำเสนอคำสนองถูกต้องตรงกันเรียกว่าสัญญา

เมื่อมีสัญญาเกิดขึ้นถือว่าซื้อขายสำเร็จแล้วนะครับ
ถือว่าการซื้อขายสำเร็จผลไปแล้ว
แต่การชำระเงินหรือไม่ชำระเงินเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยๆว่าซื้อ ครับ ทนายเกิดผล
แต่ถ้าซื้อขายทั่วไปมันต้องเป็นสัญญาแบบจะซื้อจะขายจริง
อันนี้ก็คือลอตเตอรี่ใบหนึ่งแล้วเราเซ็นชื่อ
สัญญาจะซื้อจะขายมันไม่ได้มีกฎหมายบังคับ
มันบังคับเฉพาะอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สินที่มีมูลค่าเกินกว่าสองหมื่นบาทขึ้นไป
แต่ลอตเตอรี่ใบเดียวเนี่ยตกลงกันด้วยวาจาได้ครับ

ทรัพย์สินที่มันมีมูลค่าต่ำกว่าสองหมื่นบาทนะ
ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ทั่วไปนะครับต่ำกว่า สองหมื่น บาท
กฎหมายไม่บังคับต้องทำเป็นหลักฐานเป็นหนังสือ
แค่ตกลงกันด้วยวาจาก็ได้นะครับครับ
เมื่อตกลงวาจาได้แล้วก็แปลว่าสัญญาซื้อขายสำเร็จ
มีหน้าที่ต้องทำหน้าที่ต่อกันก็คือ

เซ็นเซ็นกับข้าวเซ็นเหล้าเซ็นของกินของใช้ เดี๋ยวมีเงินก็จะเอามาจ่าย
ทนายค่ะแต่ว่าทางฝั่งคนขายลอตเตอรี่เขาบอกว่า
เขาจำไม่ได้หรอกว่าป้าภัยซื้อลอตเตอรี่ใบไหนเลขอะไร
ล้จะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วเขาก็ต้องขายให้หมด
เขาก็เลยขายคนอื่นไปแบบนี้ถ้าเกิดจะมองในแง่มุมของกฎหมายในส่วนของแม่ค้าจะยังไงคะ
คืออย่างนี้นะครับเราต้องคุยกันก่อนว่าถ้ามันมีการซื้อขายตกลงกันเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ย
ถือว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของป้าภัยนะ เพียงแต่ แม่ค้าเขาปฏิเสธว่าป้าซื้อจริงหรือเปล่าเท่านั้นเอง อืม
เป็นหน้าที่ของป้าภัยเท่านั้นแหละครับที่ต้องพิสูจน์ว่าตัวเองซื้อจริงนะครับ
มีหลักฐานว่ามีอะไรที่เป็นสิ่งยืนยันว่าตัวเองซื้อ และลอตเตอรี่ตัวนั้นเป็นของตนเอง
ส่วนคนขายเขาจะอ้างอะไรก็แล้วแต่เขาก็เพราะถ้าหากว่าเขาก็อยู่ในฐานะจำเลยคนหนึ่งหรือผู้ต้องหาคนหนึ่งนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ปฏิเสธว่าป้าไม่ได้ซื้อ เพราะฉะนั้นว่าป้ากล่าวอ้างว่าป้าเป็นคนซื้อ

ก็จะเหมือนกับกรณีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีครูปรีชาก็ต้องไปหาทางพิสูจน์ในศาลว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของ

คุยกันตกลงซื้อมันโอ้ยหาหลักฐานยังไงดี
ตอนนี้ผมไม่มั่นใจนะสมมุติว่าบังเอิญมันมีคนไปขึ้นเงินที่กองสลาก
แล้วถ้ากองฉลากไปขึ้นเงินแล้วถ้าป้าไผ่เขายืนยันว่าเขาเซ็นไว้หลังลอตเตอรี่จริงๆ

แหละฮะเขาอาจจะขายไปแล้วจริงก็ได้ด้วยเจตนาที่เขาไม่ได้มีอะไรเคลือบแฝงตรงนี้ใช่ไหม อืม

สุดท้ายปลายทางก็คือก็ต้องไปให้สำนักงานสลาก
เขาช่วยตรวจสอบดูให้ว่ามีคนขึ้นรางวัลหรือยังอย่างนี้ใช่ไหม

ต้องแสวงหาพยาฐานทุกอย่างนั่นแหละครับเพราะว่าในเมื่อยืนยันว่ามีการซื้อขายลอตเตอรี่กัน

ต้องไปขอตรวจสอบจากกองสลากนะครับตรงนั้น

กลับมาเป็นที่พูดคุยกันอีกครั้งในช่วงเวลานี้ ค่ะ
ไม่ใช่ หวยสามสิบล้านกาญจนบุรีครูปรีชากับหมวดจรูน
แต่นี่คือลอตเตอรี่สิบสองล้านสกลนคร ค่ะ
คุณป้านะคุณป้าไพมณีไปซื้อเอาไว้กับแม่ค้าลอตเตอรี่
เอาไว้แต่ยังไม่ได้จ่ายสตางค์นะฮะ
ถึงเวลาเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้าน
แต่แม่ค้าบอกว่าเอ้าขายไปแล้ว
ใช่ค่ะขายให้ใครไปก็ไม่รู้
คุณยังไม่ได้จ่ายสตางค์นี่นี่ทนายเกิดผลนะครับ
นายเกิดผลแก้วเกิดนะฮะคุยกันต่อกันแล้วกันนะฮะ

นายเกิดผลครับให้ทนายเกิดผลช่วยอธิบายอีกสักนิดก็แล้วกัน
เรื่องของลักษณะของ สัญญาการจะซื้อจะขายการได้มาซึ่งทรัพย์แล้วอะไรประมาณอย่างนี้ครับทนายเกิดผล
นะครับก็คือว่าเมื่อมีข้อตกลงกันมีคำเสนอคำสนองถูกต้องตรงกันเกิดสัญญา ลอตเตอรี่นั้นก็เป็นของผู้ซื้อทันทีส่วนเรื่องการชำระเงินการชำระราคาก็ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเหมือนเราไปซื้อข้าวซื้อของกินของใช้นั่นแหละครับที่บอกว่าเดี๋ยวเอาเงินมาจ่ายหลังเมื่อเมื่อตกลงกันไปแล้ว ของนั้นก็เป็นของผู้ซื้อ
ดังนั้นเงินที่ในรางวัล
ตเตอรี่ที่ถูกก็เป็นของคนซื้อนะครับ
แม่ค้าไม่มีสิทธิ์จะยึดถือไว้หรือขายคนอื่นนะครับ อืม คือตอนนี้มีมีป้า

นั่นหมายความว่าตอนนี้ทางคดี
เป็นหน้าที่ของผู้ที่คิด

จริง คือคือถ้าป้าภัยพิสูจ
ซื้อจริงๆมีหลักฐานว่าซื้อแน่นอน มีพยานยืนยันชัดเจนว่าตัวเองเป็นคนซื้อลอตเตอรี่ นั้นเป็นของป้าภัยแต่ถ้าป้า ภัยพิสูจน์ไม่ได้ก็ก็อันนี้ก็ว่าไปตามรูปคดีครับครับอืม

มีเนี่ยก็จะมีคนที่อยู่แถวนั้น
ที่เป็นพยานเห็นว่าป้าภัยกำ

ป้าภัยซื้อลอตเตอรี่เลขอะไร นอก

ตกลงกันด้วยคำพูดนะคะแบบ

ต้องทำยังไงบ้างคะ อ้าวสิ่งแรก
นะครับ คือ ป้าภัยจะ
ต้องไปตามดูว่าพยานพยาน

ได้ไหม เขายังยืนยันหรือเปล่าว่า
ป้าภัยพูดถึงลอตเตอรี่นี้ และป้า
ภัยซื้อซื้อกี่ตัว ถ้าป้าภัยซื้อแค่

ป้าภัยเซ็นเซ็นไว้หลังเรา

ภัยจริง ผมเชื่อว่านะครับ

น่าจะพบร่องรอยนะครับ

ค่ะแต่ปัญหาคือถ้ามีคนอื่น

กฎหมายอะค่ะ มันก็พิสูจน์มันก็ว่า

ก็คือหนึ่ง มันมีอันดับแรกก็คือ

มีอันหนึ่งมันก็มีอีกทางหนึ่งก็คือ
เขาเรียกว่าผู้ขายไม่มีกรรมสิทธิ์แล้ว

ผู้ซื้อย่อมไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้

เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลักกฎหมายไม่มีทางออกสำหรับคนซื้อโดยสุจริตอยู่แล้วครับ
ที่มีลายเซ็นต์ของป้าภัยแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ผมไปขึ้นเงินกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ฉันไปซื้อมาจริงจากแม่ค้าคนนี้เนี่ย แล้วผมต้องเอาเงินสิบสองล้านเนี่ย
ให้ป้าภัยไหมหรือว่าป้าภัยต้องไปเอาเงินจากแม่ค้า
หรือว่าแม่ค้ามาเอาเงินจากผมต่อหรืออะไรยังไงมัน
มันเป็นกี่ทอดกี่ทอดยังไงเนี่ยตอนนี้

มีสิทธิ์ซื้อไหมถ้าลอตเตอรี่เป็นของป้าภัย

ก็ไม่มีสิทธิ์ไปซื้อไปด้วย เวลาไปขึ้นเงิน
เงินตัวนั้นก็เป็นของป้าภัยคนซื้อก็ต้องคืนให้ป้าภัยอยู่ดีครับ
ล้านบาท อ๋อเพราะฉะนั้นใครที่ไปเอาไปขึ้นเงินตอนนี้
ถ้ามีลายเซ็นป้าภัยจริงเนี่ยต้องคืนเขาเลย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
แล้วเห็นด้านหลังลอตเตอรี่มีชื่อของใครก็ไม่รู้อยู่แหละ
ในฐานะของผู้ซื้อที่เราซื้อโดยสุจริตนี่แหละ
แล้วก็จ่ายเงินให้กับแม่ค้าแต่เราเห็นว่าเอ๊ะลอตเตอรี่ที่เราได้มา
มีชื่อคนอื่นอยู่ด้านหลังเป็นหน้าที่ของเราไหมคะ
ที่ต้องไปตามหาหรือยังไงคะหรือเรา
ถ้าแม่ค้าไม่ได้ขายป้าภัยเนี่ยคนซื้อซื้อไปโดยสุจริตยัง
เขาก็ได้รับความคุ้มครอง แต่บังเอิญเคสเนี้ยมีการโต้แย้งกรรมสิทธิ์กัน
ระหว่างป้าภัยกับคนขายว่าใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์กันแน่
ถ้าป้าภัยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เพราะมีข้อตกลงซื้อขายกันแล้ว
ครับ ลอตเตอรี่ใบนี้เป็นของพระภัยแน่นอน สมมุตินะ
คนซื้อซื้อไปก็ซื้อก็ซื้อไปโดยไม่ชอบเหมือนกันครับแต่ถ้ามันไม่มีการซื้อขายกัน
หรือหรือมีการยกเลิกกันขึ้นภายหลังแม้มีลายเซ็นเกิดขึ้น
แล้วขายต่อไป คนซื้อที่ซื้อไว้โดยสุจริตก็ได้รับความคุ้มครองเช่นเดียวกันครับ ฟังแล้วงง ไหมฮะเพราะฉะนั้นคือ
คือถ้าฟังจากทนายเกิดผลก็คือมันต้องจุดเริ่มต้นคือเริ่มจากกรรมสิทธิ์ในการซื้อของป้า ภัยกับแม่ค้าในวันนั้นน่ะ ใช่ครับ
ถ้ามันมีลักษณะการสัญญาซึ่งกันและกันเซ็นอะไรกันเรียบร้อยเนี่ย อันเนี้ย ถูกต้องครับ
เท่าที่ทนายเกิดผลได้ติดตามข่าวเนี่ยในฐานะทนายความเนี่ย ยากไหม สำหรับสำหรับป้าภัยเนี่ยที่ถือว่าเป็นเจ้าทุกข์เนี่ย
ครับตอนเนี้ยตอนเนี้ยหลักฐานมันไม่อยู่ที่มือป้าภัยแต่คนอื่นเนี่ยเขามีหลักฐานอย่างเช่น อย่างเช่น
ลูกจ้าง ลูกจ้างชาวพม่าเขามีหลักฐานการโอนเงิน มีหลักฐานการถ่ายรูป มีหลักฐานการ
แบบเนี้ยเขาชัดเจนกว่าป้าภัยป้าภัยกล่าวอ้างลอยๆโดยไม่มีหลักฐานตรงเนี้ย

ทีนี้ค่ะถ้าเกิดขออีกมุมนึงนะคะถ้าให้ความเป็นธรรมกับตัวแม่ค้าขายลอตเตอรี่ด้วยนะ
อย่างที่แม่ค้าขายลอตเตอรี่เขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
เขาก็บอกว่าก็ป้าภัยยังไม่ได้จ่ายเงินเขาก็เลยไม่ได้มีการจดเอาไว้ในสมุดบันทึกอะไรของเขา
แล้วก็ใกล้จะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วด้วย
เขาในฐานะแม่ค้าคนหนึ่งเขาก็ต้องเร่งขายลอตเตอรี่ให้หมดก่อนออกรางวัล
ถ้าข้ออ้างในลักษณะแบบนี้จะสามารถสู้ได้ฟังขึ้นไหมคะในมุมของแม่ค้า
โอ้ถ้าพูดอย่างนี้แม่ค้าลำบากแล้วครับถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าแม่ค้ายอมรับว่ามีการซื้อขายกันจริงเพียงแต่ยังไม่จ่ายเงิน
อืม อ่าดังนั้นอะถ้าเข้าข้อสันนิษฐานกฎหมายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ฉบับนี้จะเป็นของป้าภัยแน่นอนครับ
เพียงแต่แม่ค้าจะต้องมาทวงเงินค่าลอตเตอรี่จากป้าภัยว่าแม่ค้าไม่มีสิทธิ์ขายต่อไปนะครับเว้นแต่แม่ค้าจะต้องให้เวลาป้าภัยบอกว่าต้องมาจ่ายก่อนลอตเตอรี่ออกภายในเวลาเท่าไหร่แบบเนี้ย ถ้าไม่มีเงื่อนไขตรงนี้แสดงว่าแม่ค้าตกลงขายป้าภัย ครับ

ลักษณะแบบนี้เนี่ยการสัญญากันตกลงการซื้อขายกันเนี่ยมันคงเกิดขึ้นแล้วล่ะนะฮะ
นายเกิดผล พอมีกรณีนี้เกิดขึ้นเนี่ยมีคนถามเยอะคนถามผมมาก็เยอะนะ
การที่สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยผมก็ไปพลิกหน้าพลิกหลังดูเขาก็เขียนไว้ชัดนะ

เอาไปขึ้นเงินเนี่ยก็ถือว่าคนนั้นก็เป็นเจ้าของสลากใช่ไหมเนี่ย
เงินรางวัลจะจ่ายแก่ผู้ถือสลาก
ฉบับที่ถูกรางวัลนำมาขอรับ

ทำไมใครก็ยังขึ้นได้กันไม่ไม่เฉพาะตัวเจ้าของลายเซ็นเหรอ
ขึ้นใครถือสลากมากองสลากก็จ่ายให้กับคนนั้นนั่นเป็นเรื่องของจ่ายผู้ที่ถือไม่
ใช่สันนิษฐานว่าเป็นเจ้าของนะ อ่า
เพราะอย่าง ผมเนี่ยอาจจะ เอา คนก็เลยถามว่าคนก็เลยถามว่าแล้วจะให้เซ็นชื่อทำไมอะเนี่ยทนาย

ไม่มีปัญหาอะไรครับตรงนั้นน่ะ คือ คือ เพราะว่า เรื่องเซ็นไว้เนี่ยไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นของใครนะครับ
หมายความว่าถ้ามันจะมีกรณีโต้แย้งอะไรกันเกิดขึ้นในภายภาคหน้า
เนี่ยถ้าคุณอยากจะ มีลงบันทึกสิทธิ์ตรงนั้นไว้คุณก็เซ็นของคุณไว้
แต่เวลาคุณจะเอาไปขึ้น เงินเนี่ย ใช่ไหมเวลาคุณจะไปขึ้นเงินสำนักงานสลากเขาเหมือนกับว่า ก็เป็นเรื่อง ที่เราเจ็บ

มีหน้าที่แค่ว่าใครถือสลากที่แท้จริงมาขึ้นเงินก็จ่ายให้คนนั้นไป
ส่วนใครที่บอกว่าผมเซ็นแล้วเป็นของผมเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณเก็บพยานฐานเท่านั้นเอง
ว่ามันเป็นของคุณนะคุณได้เซ็นไว้เช่นเดียวกันกับหลาย ๆ คน
แต่ลอตเตอรี่หายก็เป็นเรื่องที่คุณไปแจ้งความว่า
เนี่ยของผมหายผมเซ็นไว้เป็นหลักฐาน แต่กองสลากไม่ได้รับรู้นะครับ

สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขามีหน้าที่ว่าคุณเอาสลากของแท้ของจริงมา
ขึ้นเงินถูกรางวัลคุณก็เอาเงินไป
แต่ใครจะพิสูจน์ทราบอะไรก็คุณก็ไปว่ากันตามกระบวนการประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดจะมองในคดีนี้นะคะในเรื่องนี้นะคะ
แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดป้าภัยเขาบอกว่าเขาจะสู้เพื่อที่จะยืนยันสิทธิ์ของตัวเองเนี่ย

และเออคือป้าภัยพูดชัดเจนแล้วครับมีหลักฐานอยู่แค่นั้น

ทีนี้ก็เหลือแต่ทนายความเลยจะทำให้ความจริงกระจ่างได้ยังไง ทนาย
ทนายเกิดผลถ้าประภัยอยากจะขอให้ช่วยเป็นทนายความอะไรให้หน่อยในคดีนี้นี่ พร้อมไหมฮะคดีนี้ยากง่ายอะไรยังไง

แม่ค้าแล้วแม่ค้ารับรับรอง ว่าป้าภัยซื้อจริงเลยอันนี้แม่ค้าแม่ค้ามีปัญหาแล้วเหรอครับผมว่าป้าภัยได้เปรียบ ครับ อื
ป้าภัยมาปรึกษาทนายเกิดผลได้ไหมฮะคดีนี้

อะ เดี๋ยวเดี๋ยว ลอง ได้คุย กันต่อ นะ ครับ ค่ะ อะเบื้องต้น พูด คุยกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ คะ

อุตส่าห์จอดรถคุยกับ เราสองคนนะครับ

นายเกิดผลพอเราโทรไปบอกเดี๋ยวผมจอดรถ

ป้าภัยครับสวัสดีอีกครั้งนะครับป้าภัย

ภัยได้ได้ฟังที่ผมกับคุณเข็มมาสอน
ได้คุยกับทนายเกิดผลไหมฮะเมื่อสักครู่นี้ได้ยินใช่ไหมฮะ
คือได้ยินได้ยินแต่ว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เหมือนกับว่ามันอยู่ไกลไกลได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างค่ะ

สิ่งที่ทนายเกิดผลได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายอะค่ะ

ค่ะแบบนี้ป้าภัยจะดำเนินการยังไงต่อคะ
สิ่งที่ป้าภัยจะรวบรวมเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยค่ะ
คือ รวบรวมเป็น หาหลักฐานเหรอคะ

อืม มันไม่ค่อยได้ยินค่ะเสียงมันตะกุกตะกัก เสียงเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะลองเรื่องเสียงของป้าภัยอีกทีนึงนะฮะ

ยินเสียงไม่ ค่ะ นะฮะ อ่าอ่า

เดี๋ยวไปคุยกับพี่แม่ค้าลอตเตอรี่หน่อยนะ
ที่ป้าภัยบอกว่าได้ได้ซื้อไปอะนะครับอ่า
ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวได้คุยกันเลยนะฮะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมภาคภูมิและคุณเขมสอนนะฮะ

พี่รัฐวันนี้ได้คุยกับป้าภัยอีกครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ

เห็นป้าภัยบอกว่า เชิญพี่รัฐไปสาบานด้วยกันอะไรประมาณอย่างนี้

ค่ะ รัฐก็ว่ารัฐบริสุทธิ์ใจ
ถ้าบริสุทธิ์ใจก็ยอมจะไปสาบานนะคะ แต่

เขาจะไปไหมเพราะว่าเราอะเราไม่ได้ยักยอกแล้ว
เราก็ไม่ได้ไปโกงหรือไปเอาอะไรของเขา
เพราะว่าเขาซื้อแต่เขาไม่ได้จ่ายเงินจอง
จองเขาจองไว้แล้วเขาก็เงินก็ไม่ได้จ่าย
แล้วก็ไม่ได้ติดติดต่อมาเลยค่ะ
จนถึงวันออกจนถึงวันที่สี่ค่ะ

จังหวะที่ป้าภัยไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
ได้คุยกันยังไงบ้างคะ
คือป้าภัยไปซื้อจริงแต่ยังไม่จ่ายเงินใช่ไหมคะ

คุยกันยังไงในจังหวะที่ซื้อขายกันเนี่ย
เขาจองจองไว้แต่ไม่ได้จ่ายเงินค่ะ

เขาว่าถ้าจองไว้รัฐก็จะเขียนตรงหัวข้อว่าจอง
แล้วก็จะมารับวันไหนก็จะคุยกันอีกทีนึง
แต่เขาไม่ได้เขาจองไว้แต่เขาไม่ติดต่อมาเลย
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ลำวงสวงจนถึงวันที่สี่ค่ะ
เขาถึงมา อ่าให้หาพี่อีกคนนึงโทรมาหา
บอกว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
แล้วรู้ได้ยังไงว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

รัฐยังไม่รู้เลยว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

ลอตเตอรี่ก็ไปซื้อมาจากยี่ปั๊วหลายเจ้า

ครับอืม พี่รัฐจำได้ไหมคะ ว่าป้าภัยซื้อเลขอะไรค่ะแล้วก็เป็นคน ขาย

จ่าบอกว่าจำไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าคน เยอะซื้อลอตเตอรี่ของพี่รัฐ อืม

แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจากแต่ก่อนแต่ก่อนห้าร้อย
ตอนนี้กลายเป็น ลอตเตอรี่ละพันสี่ร้อยใบที่ขายทุกวันนี้ค่ะ
ลูกค้าซื้อแต่ละคน
พี่รัฐผมขอไล่ไทม์ไลน์เมื่อกี้ฟังจากพี่รัฐนะ
นั่นหมายความว่าป้าภัยเนี่ยซื้อมามาซื้อเนี่ย

ตามข่าวเนี่ยก็คือยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ใช่ไหม
ค่ะยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะ
แล้วมาบอกพี่รัฐอีกทีนึงก็คือ

ซื้อจองยังไม่ได้จ่ายเงินใช่ไหม
จองแต่ยังไม่ได้จ่ายเงินค่ะ เซ็นเซ็นชื่อไหม

เขาบอกว่าวันนั้นมันก็สับสนเนาะเขาบอกว่าเขา เขาเซ็นเซ็นชื่อหลัง
แต่ไม่รู้เซ็นตรงไหนพี่รัฐก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าพี่รัฐ
หนึ่งพี่รัฐจะต้องไปลำบวงสวง
สองพี่ก็คนคนที่ซื้อลอตเตอรี่ก็มีมีมากมายว่าวันนั้นนางรำก็จอง

มันก็ต้องสับสนใครจะไปจำใครได้ยังไงค่ะ
แล้วป้าภัยมาบอกพี่รัฐอีกทีนึงก็คือนู่นเลยสี่มีนาคมใช่ไหม

หลังลอตเตอรี่ออกไปแล้วสามวัน
หลัง หลังลอตเตอรี่ ออกไป แล้วสามวันใช่ ใช่ไหม พี่รัฐก็เลยใช่ไหม
พี่รัฐก็เลยประมาณว่าเอ๊ะทำไมคุณผ่านไปตั้งสามวันแล้วคุณถึงเพิ่งมาบอกว่าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งประมาณอย่างนี้ใช่ไหม ใช่

ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่สามวันแล้วทำไมต้องมาบอกวันนี้ทำไมถึงถึงไม่ไปแจ้งความก่อนลอตเตอรี่ออก ใช่ไหม แล้วพี่รัฐ
แล้ว พี่รัฐปล่อยลอตเตอรี่ทั้งหมดไปไปตั้งแต่ก่อนลอตเตอรี่ออกเลยป่ะทาง กฎหมายนั่นก็
ตั้งแต่ก่อนวันที่หนึ่งมีนาช่วงบ่ายเลยป่ะ ก็
ใช่ก็ปล่อยไปเรื่อยค่ะเพราะว่าไม่มีใครมามาย้ำมาทักท้วงบอกว่า
เออฉันจองลอตเตอรี่ไว้นะอย่าขายของฉันนะฉันจะเอาอยู่นะฉันจะโอนเงินให้นะประมาณนี้ ค่ะ ค่ะ

องเนี่ยนิดนึงนะคะตอนจอง เนี่ย เห็นบอกว่ามีการ เซ็นจริงๆแล้วเซ็นไหมคะ ได้มีการเซ็นชื่อป้าภัยไหม คะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนเซ็นพี่ไม่ได้เซ็นนะ แต่เขาบอกว่าเขาขอขอยืมปากกาไปเซ็นแต่เซ็นตรงไหนพี่ก็ไม่ได้ดูเพราะวันนั้นจะรีบลำ ครับ
จะรีบรำแล้วก็แต่ตอนจะรำบวงสรวงพอดีค่ะและอีกอย่างหนึ่งเขาก็เรียกซื้อลอตเตอรี่หลายคนค่ะ ครับ พี่รัฐ ค่ะ
พี่รัฐเวลาปกติที่มีลูกค้าพี่รัฐมาเนี่ยแล้วมาสั่งซื้อลอตเตอรี่แบบซื้อจองเอาไว้ โดยที่ยังไม่ได้จ่ายเงินเนี่ย พี่รัฐจะใช้วิธียังไงเห็น
เราได้คุยกับป้าภัยก่อนนะเนี่ยป้าภัยบอกว่าก็เห็นทุกครั้งเนี่ยแม้จะยังไม่ได้จ่ายเงินเนี่ยแต่พอลอตเตอรี่ออกแล้วเนี่ยพี่รัฐก็จะไปไล่ตามจะถูกไม่ถูกอะไรยังไงไปไล่ตามเก็บเงินเอาลอตเตอรี่ไปให้เขาเนี่ยเนี่ยก็ทุกครั้งก็เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้หรือเปล่าพี่รัฐทำไมครั้งนี้ไปปล่อยของเขาขายหมดอะทำไมไม่ค่ะ
ก็บไว้รอเขาก็เขาสั่งซื้อ สั่งจองอะไรไว้แล้วเนี่ย อ๋อ เอาตรง พ่อเราเป็นคนขายเราก็ต้องปล่อยออกไปใช่ไหมคะในเมื่อวันนั้นที่เขาไม่ได้โทรมาย้ำหรือเขาไม่ได้ติดตามบอกว่าเออลอตเตอรี่ฉันนะฉันจะเอาลอตเตอรี่นะ เอ่อที่สั่งจองไว้ จะจ่ายเงินแล้วก็พอมอบส่งลอตเตอรี่เครับ อืม ขาก็ไม่ได้บอกเขาก็ไม่ได้โทรเขาบอกว่าโทร
โทรเราก็รับไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์เรา เราไม่ดีแล้วก็ เอ่อเครื่องแบตเตอรี่ไม่ดีแล้วก็เครื่อง เต็มสายชาร์จก็ไม่ดีแล้วพี่ก็รีบรีบรีบรีบไปส่งลอตเตอรี่แม่ค้าค่ะตอนที่ว่า เขาโทรมานะคะ ค่ะ ครับ ก็คือเขาบอกว่ามีการโทร หา
แต่เรื่องของการโทรเข้าโทรออก ติดไม่ติดมันก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ไหมพี่รัฐคะว่าเขาโทรมาจริงไหมเขาติดต่อตามเรื่องไหมที่เขาจองลอตเตอรี่ไว้อืมค่ะ
ก็พี่ ก็ใช่จริงแต่กับพี่ไม่ได้ดูเพราะว่าพี่ไม่ได้สนใจเพราะว่าเขาเขาไม่โทรไม่ อ่าไม่โทรไม่ตามตั้งแต่ทีแรกอันนี้เลขมันออกมาแล้วถึงมาโทรมาตาม ถึงเขาโทรไม่ติดเขาก็ต้องค่ะ อืม อ๋อก็คือครับ
แล้วจริงแล้วพี่รัฐกับป้าภัยเนี่ยซื้อขายลอตเตอรี่กันเป็นประจำไหมคะ
เอ่อ ที่
พี่ภัยกับพี่รัฐไม่ได้ซื้อขายกันเป็นประจำเพิ่งเจอกันตั้งนานแล้วไม่ได้เจอกัน เจอกันเฉพาะในเวลานางรำวัดพระธาตุเชิง ชุมค่ะ เจอกันก็ไม่ได้สนิทสนมกันถึง อืม ครับไอ้ อืม
ป้าภัยไม่โทรมาคอนเฟิร์มหรือจะโทรมาแต่ไม่ทันได้รับสายก็เลยไม่รู้ว่าไม่ได้คุยกันอะก็เลยปล่อยไปประมาณอย่างนี้ใช่
ไหม ใช่ค่ะเพราะว่า พี่รัฐอยู่กับเราก่อน อยู่กับเราก่อนอย่าเพิ่งวางสายนะป้าภัยฟังอยู่ด้วยนะคะ ครับ
พี่รัฐอย่าเพิ่งไปไหนนะพี่รัฐถือหูล้อแป๊บนึงนะเนี่ยอยู่กับเราตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะถามป้าภัยต่อหน่อย ค่ะ
ป้าภัยยังอยู่ในสายนะคะได้ยินเราไหมคะ ป้าภัยได้ยินไหมฮะ
ได้ยินค่ะ อ่าพี่รัฐเขาบอกเขาพร้อมไปสาบานกับป้าภัยนะป้าภัย ค่ะยินดีค่ะ ยังไม่ได้นัดกันใช่ไหม
จะไปที่ไหนอะไรยังไง ยังค่ะ มากรุงเทพกันไหม ป้าภัยกับพี่รัฐมามากรุงเทพกันไหม
มาคุยกันที่ไทยรัฐทีวีไหมฮะพรุ่งนี้ คือคือคือดิฉันไม่อยากไปตรงไหนทั้งนั้น
เพราะว่าตรงที่เราซื้อกันนั้นมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่สุดแล้วที่ชาวสกลนครนับถือแล้วเคารพนับถือ
คือองค์พระธาตุนารายเจียงเวงและและตรงนั้นก็เป็นที่เราเราตกลงซื้อขายกัน
ตรงนั้นเป็นศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วค่ะ อยากจะให้สาบานที่นั่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราซื้อขายกันที่นั่นแล้วก็เป็นองค์พระธาตุนารายเจงเวงที่เราไปรำบวงสรวงวันนั้นด้วยค่ะ
ภัยคะมีประเด็นนิดนึงอย่างที่พี่รัฐแม่ค้าขายลอตเตอรี่บอกนะคะ
ว่าโอ้โหกว่าป้าภัยจะติดต่อไปแล้วก็ไปบอกว่าซื้อลอตเตอรี่กับพี่รัฐ
แล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบมันผ่านการออกรางวัลไปตั้งหลายวันติดต่อไปนู่นวันที่สี่มีนาคม
ทำไมถึงปล่อยให้เวลามันผ่านไปขนาดนั้นคะ
ค่ะคือก่อนหวยออกวันที่หนึ่งนะคะดิฉันก็โทรโทรติดต่อน้องเขาไป
แต่ถามว่าช้าไหมก็อาจจะช้าแต่ว่านึกได้ว่าโอ้ตายแล้ววัน
วันเมื่อไปลำวันที่ยี่สิบสี่นั้นเราได้จองลอตเตอรี่กับน้องไว้ยังไม่ได้เอาเลย
หวยใกล้จะออกแล้ว ก็เลยรีบโทร โทรไปปรากฏว่าน้องสายติดนะคะ ติดแต่น้องเขาไม่รับ
พอไม่รับเราก็เลยโทรหาเพื่อนถามเพื่อนว่าเฮ้ยใครมีเบอร์ไอ้รัฐน่ะโทรติดต่อให้เราหน่อย
เราโทรไปเขาไม่รับไม่เป็นไรหรอกทำไมอ๋อเราซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กับมันยังไม่ได้เอา
แล้วก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยเออไม่เป็นไรหรอกแกไม่ต้องตกแกไม่ต้องตกใจ
ก็อย่างที่ดิฉันพูดมาแต่เบื้องต้นแล้วว่าถ้าหวยออกน้องเขาจะตามไปส่งเอง
เขาเคยมาส่งอยู่ถูกสองตัวสามตัวเขาก็เขาก็ตามเก็บตามส่ง
หรือไม่ถูกเขาก็ตามเก็บตามส่งเธอไม่ต้องตกใจเดี๋ยวมันก็เอามาส่งเอง
ค่ะงั้นเพื่อนคนนี้ก็เป็นพยานให้ป้าภัยได้ถูกไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ อืม ป้าป้าภัยป้าภัยตกลงก็คือป้าภัยอยากจะสาบานกันที่สกลนครนี่แหละใช่ไหม
ตรงจุดที่ซื้อลอตเตอรี่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามป้ารัฐเพราะว่าพี่รัฐเนี่ยเขายืนยันแหละ
ว่าเขาก็พร้อมที่จะสาบานด้วยกันนี่แหละนะฮะแต่ว่า
อยากจะถามว่าที่เขาสาบานนี่เขาไม่กลัวเหรอถ้ามันไม่เป็นความจริงนี่
ตายถึงชีวิตตายเลยนะคะ แต่ฉันไม่กลัวหรอกค่ะเพราะฉันไม่ได้ผิด
และฉันก็ไม่ได้ยักยอกเพราะและอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้จ่ายตังค์ในฉันค่ะ อ่า
มั่นใจความบริสุทธิ์ของเราค่ะ อ่าประภัยที่รัฐเขาถามว่าไม่กลัวเหรอจะสาบานเนี่ย
ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ ดิฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น คือเราพูดความจริงกันค่ะดิฉันไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวค่ะ รัฐไม่ได้ไล่กลัวความจริงเพราะรัฐ ไม่ได้ยักยอกแล้วก็ไม่ได้เอาลอตเตอรี่ของพี่
เพราะว่าพี่ไม่มาจองและไม่มาจ่ายแล้วก็ไม่มาโทรไม่มาทักไม่มาท้วง
น้องก็ต้องขายออกไปเพราะพี่น้องเป็นคนขาย น้องจะเก็บไว้ทำไม
เมื่อน้องก็ต้องการขายเอาเงินมาซื้อรอบใหม่เดี๋ยวน้องก็ไม่มีเงินจะซื้อมาขายอีกรอบต่อไป
อันนี้ป้าภัย ไม่ใช่คน พี่รัฐเขาบอกป่ะเนี่ย ค่ะ
ได้ยินค่ะได้ยินก็แล้วแต่น้องเขาจะพูดเอาความจริงมาพูด

แต่คุณผิดคุณมายัดเยียดข้อหาให้ฉัน

ว่าฉันเนี่ยยักยอกลอตเตอรี่คุณ
คุณคิดดูให้ดีดีนะคะค่ะ

ค่ะ

ป้าภัยความจริงก็คือความจริงป้าภัยจะนัดวันไหนนะ

วันพระใหญ่เดี๋ยวให้ทีมงาน ช่วยดูปฏิทินให้ หน่อยอ่า วันพระใหญ่
พระใหญ่ที่ใกล้ที่สุดนี่คือวันไหน

ได้สะดวกด้วยกันทั้งคู่ดีไหมคะ จ้ะ

พี่พี่รัฐพี่รัฐพี่รัฐอย่าเพิ่งนิดเดียว ค่ะ

หรือสองที่ได้ขายไปเนี่ยขายแบบ

พี่ประภัยแกจำได้หรือเปล่าว่าถูกหรือไม่ถูกเนี่ยตกลง
พี่รัฐคิดว่าใบนั้นมันถูกรางวัลที่หนึ่งไหมที่ป้าภัยแกซื้อแล้วแกเซ็นอะไรไว้จองซื้อกับกับพี่
รัฐเนี่ย อืมพี่พี่ไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าพี่เป็นคนขายแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปไว้แล้วก็ไม่ได้จำ
สันนิษฐานไม่ได้ว่ามันจะถูกหรือไม่ถูก
ต้องมีคนมาไปอ่าที่กองฉลากครับ
ไปค้นดูที่กองฉลากว่ามันชื่อเขาจริงไหม

ครับ ค่ะค่ะ

เสาร์วันพระใหญ่ เนี่ยที่ใกล้ที่สุดคือเสาร์ที่สิบสามมีนาคมที่จะถึงนี้นะฮะ ค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้วันที่แปดก็อีกหลายวัน
พี่รัฐกับป้าภัยก่อนจะถึงวันพระใหญ่เนี่ยเสาร์สิบสามมีนาคมนี้
พรุ่งนี้ถ้าไม่ติดธุระอะไรกันเนี่ย

มาที่ไทยรัฐทีวีมาคุยกันหน่อยเรื่องนี้ได้ไหมฮะทั้งสองท่าน

อ่า ทำไมด่วนจัง

ส่วนสิบสามมีนาคมสะดวกไหมคะที่จะไปสาบานด้วยกันนะคะวันพระใหญ่ที่ใกล้ที่จะถึงเร็วๆนี้
ค่ะ ค่ะ สะดวกค่ะดิฉันไปได้เสมอตลอดเวลาพร้อม อ่าป้า

กี่โมงเดี๋ยวนัดกันอีกทีนะป้าภัยต้องมีเวลาไหมว่าจะเอากี่โมง

กี่โมงก็ได้ค่ะดิฉันได้ตลอดเวลา อ่า
สถานที่ก็คือที่ไหนนะ
พระธาตุนารายณ์เจงเวงค่ะ
พี่รัฐโอเคนะฮะ ค่ะโอเค

มีนาคมนะเวลาคร่าวเอาสักช่วงปกติเข้าไปช่วงไหนก็ล่ะพี่รัฐป้าภัย
มันต้องพูดตอนเช้าเช้า ถ้าไปบอกกล่าว ส่วนมากก็จะเป็นตอนเช้า ประมาณ
โมงเช้าแล้วกันเนอะเก้าโมงดีไหม ค่ะเก้าโมง

โมงเช้าสิบสามมีนาคมวันพระใหญ่

แต่ระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยเชิญมาที่ไทยรัฐทีวีกันหน่อย
มาคุยกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ

ด้วยกันหมดแล้วคุยกันป้าภัยกับพี่รัฐ

มีอะไรฝากบอกถึงพี่รัฐหน่อยฮะ ก็ฝากบอก

เอาความจริงมาพูดกันแล้วก็ให้ซื่อสัตว์ต่อหน้าต่อต่ออาชีพตัวเอง
อาชีพค้าขายด้วยกันและอีกอย่างเราก็เป็นเพื่อนกัน
เป็นนางลำเป็นจิตอาสาที่เราเข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำ
ขอให้เอาความจริงมาพูดความจริงก็คือความจริงนะคะ

พี่รัฐก็มีความจริงคือเอาความจริงมาพูด
พี่รัฐไม่ได้โกหกเพราะพี่รัฐก็เข้าวัดทำบุญอยู่
แล้วก็มีนับถือศาสนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ค่ะ
มีความบริสุทธิ์ใจที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าไม่ได้ยักยอกแล้วก็ไม่ได้ กักลอตเตอรี่เขาไว้
ค่ะ ขายไปหมดค่ะเพราะว่า
วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะฮะยังไงเดี๋ยวผู้สื่อข่าวของเราพูดคุยด้วยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางมาที่กรุงเทพนะฮะแล้วก็สิบสามมีนาคมเก้าโมงเช้า
ก็อย่างที่บอกกันนะยังไงก็ขอให้ทั้งสองท่านเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่าจะจบลง จบลงด้วยดีทั้งสองท่านกันแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าจะจบลงทางไหนเหมือนกันนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะฮะป้าภัยครับขอบพระคุณพี่รัฐนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ ค่ะ
ค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ก็อย่างที่ติดตามกันมาแล้วนะ
ใช่ค่ะเรื่องสาบานก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าเรื่องของหลักฐานเกี่ยวกับขั้นตอนตามกฎหมายเนี่ยค่ะ
ก็เป็นประเด็นสำคัญนะคะคือพี่รัฐแม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็บอกว่าป้าภัยเนี่ยไปจองเอาไว้แต่ไม่ได้จ่ายเงิน
ถามว่าเซ็นเอาไว้ไหมตอนที่มีการจองก็ไม่รู้ว่ามีการเซ็นเอาไว้หรือเปล่า
ยังไม่ได้ยืนยันนะคะว่ามีการเซ็นเอาไว้หลังลอตเตอรี่หรือไม่นะคะ
แต่พี่ป้าภัยเนี่ยก็บอกว่าก็โทรตามโทรตามโทรไปหาเพื่อนโทรไปพี่รัฐไม่รับสาย
ป้าภัยก็ยืนยันว่าตัวเองก็มีพยานในส่วนของป้าภัย
อันนี้ก็เรื่องของหลักฐานนะเรื่องของสาบานก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ทนายความเราก็ฟังทนายเกิดผลไปแล้ว นะเดี๋ยวมีโอกาสค่อยคุยกันต่อเรื่องนี้ครับ ใช่ค่ะ